ไทยรัฐเจาะประเด็นคืนนี้จะพาไปทำความรู้จักกับนักการเมืองรุ่นใหม่ของพรรคเพื่อไทยอีกคนหนึ่งนะครับ
เขามีประสบการณ์การทำงานมาหลากหลายอาชีพนะครับ
แต่เพราะอะไรถึงตัดสินใจเข้าสู่สนามการเมืองสนามการเลือกตั้ง

คุ้นหน้าคุ้นตากันไปบ้างแล้วกับนักการเมืองรุ่นใหม่ไฟแรงของพรรคเพื่อไทยคนนี้
ตรีรัฐสิริจันโรภาสหรือว่าปุ้น
ในตัวแทนของคนรุ่นใหม่พรรคเพื่อไทย
และเมื่อถามถึงที่มาที่ไปว่าทำไมทำไม
ปุ้นถึงเลือกที่จะมาเป็นนักการเมือง
เพราะก่อนหน้านี้รับบทบาททั้งเป็นนักธุรกิจ
นักแต่งเพลง นักเปียโน
อาจจะโชคไม่ดีนะที่เกิดมาในครอบครัว
ที่ผมมีพี่ชายผู้พิการ

ทำให้เราได้เห็นสวัสดิการหลายอย่าง
ที่คิดว่ามันไม่เอื้ออำนวยต่อ คนพิการ

ในเรื่องของความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมาตลอด
ผมรู้สึกว่าการเมืองเป็นเรื่องของทุกคน

ไม่ใช่ของคนที่เอ่อเป็นผู้ที่ขาดโอกาสต่างๆ

มันเต็มไปด้วย คนหลากหลายประเภท
ทั้งคนสูงอายุ คนพิการ ทั้งเด็กนะครับ
และแม้ปุ้นจะเป็นคนการเมืองหน้าใหม่
แต่ก็มักจะเห็นลงพื้นที่พบปะเยี่ยมเยี่ยน
ถ่ถามสารทุกข์ของพี่น้องคนกรุงเทพอยู่สม่ำเสมอ
และเมื่อถามปุ้นว่างานการเมืองมันยากอย่างที่คิดไหม
ตอบว่าไม่คิดว่างานการเมืองนั้นยากอย่างที่หลายคนบอก
แต่มองว่าเป็นงานที่ท้าทายที่จะต้องคว้าชัยชนะมาให้ได้

ผมคิดว่างานการเมืองเป็นงานที่ท้าทาย

เพราะว่าหากมันง่ายประเทศคงจะเดินไปแล้ว
ผมคิดว่ามันเป็นความยากที่ที่ผ่านมา ห้า ปี
ที่ผ่านมาประชาชนได้มีโอกาสได้มาพูดในสิ่งความในใจต่างๆ

ผมอยากได้รับโอกาสจากพี่น้อง ประชาชนทุกคน
ให้ มีโอกาสได้เข้ามาทำงานในสภา
มาร่วมออกกฎหมาย แล้วมาร่วมตรวจสอบถ่วงดุล
และมาทำงาน ให้กับชุมชน ให้กับสังคมให้กับประเทศของเรา
วันนี้มีปัญหามากมายที่ยังไม่ได้แก้ไขในสังคม

ตอบชัดเจนชัดถ้อยชัดคำแบบนี้
เห็นถึงความตั้งใจที่จะเข้ามาทำงาน
แก้ไขปัญหาให้กับประชาชนคนกรุงเทพมหานครแบบนี้แล้ว
ก็ต้องขอปรบมือรัวให้กับนักการเมืองรุ่นใหม่
ที่ใหม่ทั้งประสบการณ์และความคิด
และก็ขอเป็นกำลังใจให้นักการเมืองคนรุ่นใหม่ไฟแรงคนนี้
คว้าเอาชัยชนะจากสนามการแข่งขันเลือกตั้งครั้งนี้
เพื่อจะเข้ามาเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงให้กับคนกรุงเทพ
ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน